วันสองวันก่อนเนี่ยตำรวจโรงพักศรีสัชนาลัยเนี่ย
เขาทำงานหนักวุ่นกันทั้งโรงพักเลยนะคะ
เพราะว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเป็นแม่ของน้อง
ผู้ชายอายุสิบแปดวันเพิ่งคลอดน้องนะคะ
ไปแจ้งความกับตำรวจบอกว่าลูกหายตัวไป

ตำรวจก็เนี่ยค่ะระดมกันไปที่บ้านจุดเกิดเหตุ
เอาสุนัขดมกลิ่นไปพยายามหาตัวน้องค่ะ
ที่สุดแล้ววันนี้พบน้องแล้วนะคะกลายเป็นศพค่ะ
และคนที่ ลงมือทำให้น้องตายเนี่ยไม่ใช่ใคร
ก็คือแม่คนที่ไปแจ้งความกับตำรวจนั่นแหละ
เนี่ยค่ะตำรวจภูทรศรีสัชนาลัยนะคะพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐาน
แล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยไปตรวจสอบบ้านหลังเกิดเหตุ
ก็คือบ้านของน้องไอแอลหรือเด็กชายปรัชญาเดโชเม้ง

หลังจากที่คนที่เป็นแม่ชื่อเล่นว่าออยอายุ ยี่สิบสอง ปี
ชื่อจริงชื่อว่านางสาวอิสราพรฝอยเหลือง
ผู้เป็นแม่ไปแจ้งว่าลูกชายถูกลักพาตัวหายไปจากบ้าน
ตั้งแต่บ่ายวันที่ ยี่สิบหก กันยายนที่ผ่านมา
คุณคะเด็กอายุสิบแปดวันถูกลักพาตัวแม่ไปแจ้งความแบบนี้
หายไปจากที่นอนใต้ถุนบ้าน
ในพื้นที่ตำบลดงดูอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัย
ในขณะที่เธอกำลังเข้าห้องน้ำไปได้สักประมาณ สิบห้า นาที
ลูกก็หายตัวไปแล้วเธอบอกตำรวจแบบนี้

คุณตาของน้องผู้เสียชีวิตไปพบศพน้องไอแอล
หลังจากที่ตื่นขึ้นมาแล้วก็ไปเข้าห้องน้ำล้างหน้า
คุณตาบอกว่าได้กลิ่นเหม็นก็เลยเดินไปดูไปพบศพหลานนะคะ
ลักษณะคล้ายมีคนเอามาวางไว้หลังห้องน้ำ

ตำรวจเองก็ได้มีการใช้สุนัขดมกลิ่น
ไปค้นหาบริเวณดังกล่าวแต่ก็ไม่พบนะ
เจ้าหน้าที่จึงนำร่างน้องไอแอล
ชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิต
จากนั้นเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่พิสูจน์
หลักฐานของตำรวจก็มาเก็บหลักฐานทุกอย่างในจุดเกิดเหตุ

ตำรวจได้มีการเชิญตัวไปสอบปากคำเพิ่มเติม

ทีนี้จากการตรวจสอบบริเวณหลังห้องน้ำข้างบ้าน

สภาพศพน้องตอนนั้นคือมีบาดแผล
บริเวณหน้าผากด้านขวายุบ

บริเวณหน้าผักด้านขวาของน้องยุบ
เนื้อตัวเน่าเปื่อยนอนหงาย
หัวไปพาดกับท่อพลาสติกระบายน้ำ
เบื้องต้นตำรวจสันนิษฐานว่า
น่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสี่วัน
จึงมอบศพให้หน่วยกู้ภัย
ส่งโรงพยาบาลพุทธชินราชจังหวัดพิศนุโลก
ไปชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิต
อย่างละเอียดอีกครั้งว่าเอ๊ะสุดท้ายแล้วน้องเสียชีวิตจากอะไรกันแน่
ทีนี้ตำรวจโรงพักศรีสัชนาลัย
ค่ะก็ไปเค้นสอบถามนางสาวอิสราพร
คนที่เป็นแม่เนี่ยโอ้โหตำรวจเนี่ยภูมิกับเนี่ยนะคะมาสอบเองเลยนะคะ
เค้นสอบอย่างหนักค่ะเนี่ยคนเป็นแม่คนนี้คุณผู้ชม
สอบอย่างหนักที่สุดแล้วอิสราพรยอมรับสารภาพบอกว่า
เป็นคนทำให้ลูกชายเสียชีวิตเองแล้วก็นำศพไปใส่กระเป๋าซ่อนไว้
ขณะที่เลี้ยงลูกแล้วตัวเองก็เล่นโทรศัพท์มือถือ
แล้วกำลังจะเปลี่ยนผ้าอ้อมให้น้องปรากฏว่าจู่ลูกเนี่ยไม่หายใจ
เขาบอกว่าเขาก็เลยตกใจทำอะไรไม่ถูก
จึงเอาผ้าห่อศพใส่กระเป๋าไปซ่อนไว้ในตู้เสื้อผ้า
จนกระทั่งศพเริ่มส่งกลิ่นเน่ากลิ่นเหม็น
จึงนำศพมาทิ้งไว้หลังห้องน้ำตอนสักประมาณตี๓
จนกระทั่งพ่อของเธอตื่นมาล้างหน้าแปลงฟันแล้วก็ได้กลิ่น
เบื้องต้นนะคะตำรวจมีการแจ้งข้อกล่าวหากับนายนางสาวอิสราพรเนี่ย
ในข้อหาคือแจ้งความเท็จค่ะ
และปิดบังซ่อนเร้นอำพลางศพ
เตรียมนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
และดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
ก็รอหลักฐานเกี่ยวกับเรื่องของหน้าผากด้านขวาของน้อง